ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมีนความรักเป็นจังหวะดีที่จะเปิดเผยกับคนที่แอบชอบ
ที่มีคนรักแล้วให้รีบปรึกษาผู้ใหญ่สู่ขอกันได้เลย
ส่วนที่แต่งงานแล้วให้ไปขอลูกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้ผล
สุขภาพไม่มีปัญหารุนแรงแต่ญาติผู้ใหญ่จะเจ็บป่วย
ต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลอาจมีโรคเก่ากำเริบเป็นฝี
มีอุบัติเหตุลื่นล้มริมบ่อหรือในตลาดสด การเงินมีใช้จ่ายคล่องมือ
มีรายได้จากงานพิเศษนอกเวลาส่วนรายจ่ายหนักไปทางดูแลสุขภาพ
ญาติผู้ใหญ่ลูกหลานบริวารซ่อมแซมบ้านเรือน การงาน
ประสบการณ์งานเก่าจะช่วยให้งานที่เริ่มใหม่ประสบความสำเร็จ
ขยายงานขยายร้านเป็นไปได้ด้วยดีที่ทำธุรกิจอาจขัดแย้งรุนแรงกับหุ้นส่วน
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์